ร้องได้ให้ล้าน สองมือ

เนื้ออายแทบบาจาโม แต่แล
จนพอเห็นยาตางาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทน
ไป บ่ยันจะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม
ครับและนี่ก็เป็นเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทจากน้องจอยนักสู้ชีวิตของ

สำคัญกับเธอมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ถ้าร้อง

สองหมื่นบาทจะนำไปถ่ายถอนบ้านและที่ดิน

มีช่วงไหนตรงไหนมั่งไหมที่กังวลใจ

จอยด้วยอายุเท่านี้เคยหัดไปทำงาน

ก็ไปช่วยร้านอาหารล้างจานเสิร์ฟของเนี่ยค่ะ

นี่อยู่กับเรามายังไม่ถึงชั่วโมงเลย
ถ้าคุณป่านุ่มประกาศว่าร้องได้
จอยจะได้สองหมื่นแล้วก็ได้ไปถ่ายที่

มูลค่าสองหมื่นบาท
น้องจอยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องจอยร้อง
ได้ครับ
ร้องได้

แน่นอนครับจากบทเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

คุณย่าดีใจไหม

คิดไหมว่าเราจะถ่ายที่ได้คุณย่า
คิดอยู่ค่ะว่าจะได้เงินที่ไหนไปถ่ายที่แปลงนี้คืนค่ะ
จำนองมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับคุณย่า
ประมาณสามเดือนค่ะ

ก็คือเอามากินมาใช้ในครอบครัวนี่แหละ หลังจากลูกเสียเนาะคุณย่าเนาะเลยเอาใช่ค่ะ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

ไง

เจ๊ ตื่นเต้นไหม นะ

เพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษาและใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ

ถ้าเกมไม่พลิกสถานการณ์ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้เรามีที่ดินอยู่ในมือเราละสองหมื่นบาทเราได้แน่

ปลูกผักหาอาชีพเสริมค่ะ เขาคือผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันหมั่นเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหม
มีตัวช่วยที่พยุงได้ก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำเท่านั้น
แต่บอกตรงนี้เลยคุณผู้ชมว่าแหมเพลงนี้ ไม่ง่ายนะ
จุดอะจุดแอะ มันเยอะจริงเลยอะแล้วก็หวัดเสียว น้องจอย